คุณผู้ชมคะมาดูรายงานจากสบคกันหน่อยนะคะ
เมื่อช่วง สิบเอ็ดโมงครึ่งที่ผ่านมาสรุปให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
โดยโฆษกสบคนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินเนี่ยนะคะ
ก็รายงานว่าวันนี้มีผู้ป่วยต่ำสิบเป็นวันที่สองต่อเนื่อง
เพราะว่ามีผู้ป่วยใหม่เพิ่มมาเจ็ดราย
รายนี้ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
หรือว่าไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดก่อนหน้านี้ ห้า ราย
รายนี้ก็จะแบ่งเป็นภูเก็ต สาม ราย
กรุงเทพมหานครหนึ่งรายนครราชศรีมาหนึ่งรายนะคะ
แล้วก็กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่มีหนึ่งราย
คือมีประวัติไปสถานที่ชุมชน
แล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คืออยู่ระหว่างการสอบสวนโรค
ว่าไปติดเชื้อมาจากที่ไหนเป็นชาวจีน
รายอยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะ
ส่วนยอดผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้น
ในวันนี้กลับบ้านได้ สี่สิบสาม ราย
มีผู้เสียชีวิตในวันนี้สองรายนะคะ
โดยผู้เสียชีวิตรายที่ ห้าสิบสาม เป็นชายไทยอายุ ห้าสิบสอง ปี
ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวโดยมีประวัติเนี่ย
เคยไปสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้าจากการประชุมสัมมนา
แล้วก็เริ่มป่วยเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม

แล้ววันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเนี่ยนะคะก็ไปตรวจ
ที่โรงพยาบาลเอกชนในกรุงเทพมหานคร
ก็ผลตรวจออกมาติดเชื้อโควิด สิบเก้า
หลังจากนั้นอาการก็แย่ลงเรื่อย
วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเนี่ยอาการไข้ก็อยู่ที่ สามสิบแปดจุดสอง องศา
แล้วก็มีอาการคลื่นไส้ตรวจอีกทีนึง
ผลยืนยันออกมารอบที่สองก็ติดเชื้อ
และมาเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน
ด้วยอาการระบบทางเดินหายใจล้มเหลว
แล้วก็ไตวายเฉียบพลันรวมถึงปอดรั่วนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งรายก็คือรายที่ ห้าสิบ
เป็นหญิงไทยอายุหกสิบสามปีค่ะ
อาชีพค้าขายแล้วก็มีประวัติ
เคยสัมผัสกับผู้ป่วยติดเชื้อยืนยันก่อนหน้านี้

ซึ่งเริ่มป่วยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
ด้วยอาการมีไข้มึนศีรษะ
แล้วก็ไปรักษาตัวที่คลินิกแห่งหนึ่งนะคะ

ก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลในจังหวัดภูเก็ต
มีอาการหายใจหอบเหนื่อยอ่อนเพลีย

เสียชีวิตด้วยอาการปอดอักเสบติดเชื้อ
ระบบทางเดินหายใจล้มเหลว
ซึ่งตอนนี้ผู้ป่วยสะสมทั้งหมดในบ้านเรา
มีอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบแปด ราย
สามารถกลับบ้านได้แล้วนะคะ สองพันหกร้อยห้าสิบสอง ราย
แล้วก็ยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาล สองร้อยสามสิบสอง ราย
ส่วนผู้เสียชีวิตสะสมในบ้านเราอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ศพนะคะ
ส่วนการดำเนินคดีกับผู้ที่ฝ่าฝืนคำสั่งเคอร์ฟิลล์
ออกนอกเคหสถานช่วงสี่ทุ่มถึงตีสี่
เจ้าหน้าที่ก็มีส่งดำเนินคดีแล้ว สามร้อยแปดสิบสี่ คน
ตักเตือน เจ็ดสิบเจ็ด คน แล้วก็ดำเนินคดีฐานชุมนุมมั่วสุม
คดีนะคะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ที่ต้องจับตามองในวันนี้เพราะว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
มีการประชุมผ่านทางระบบ video conference นะคะ
วาระที่ต้องจับตาก็คือการเห็นชอบ
ต่อพรกรฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือน
รวมถึงเรื่องของการผ่อนปลนบางมาตรการ
กิจการร้านค้าบางประเภทที่มีความเสี่ยงต่ำเนี่ย

แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมแล้วก็ตรวจสอบของสาธารณสุข
ในระยะเวลา สิบสี่ วันด้วย
มีเรื่องหนึ่งค่ะที่หลายคนก็จับตารออยู่
เพราะว่าเมื่อวานนี้ทางสบคก็มีการเสนอยื่นข้อเสนอไป
ว่าให้เลื่อนวันหยุดสี่วันในเดือนพฤษภาคม
คือวันที่หนึ่งวันแรงงานวันที่สี่วันฉัดมงคล
วันที่ หก วันวิสาขบูชา แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมวันพืชมงคล
ให้เลื่อนออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปหยุดชดเชยให้ภายหลัง
สรุปว่าคอรมอลว่ายังไงครับเรื่องนี้
คือคอรมอลบอกว่าความคิดเห็นของคอรมอล
ตรงข้ามกันกับที่สบคเสนอมานะคะ
เพราะว่าคอรมอลมีมติให้คงวันหยุดสี่วันเหมือนเดิม

จะต้องเข้มงวดในมาตรการต่าง
ทั้งเรื่องของสาธารณสุขเรื่องการคมนาคม

ส่วนประชาชนเน้นย้ำแม้ว่าจะหยุดเหมือนเดิม
แต่ก็ให้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
และงดเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ
นี่สิ่งที่สำคัญมากนะต้องรอผลประชุมคอรมอออกมา

ก็จะรายงานผลการดำเนินงานจากมาตรการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
กับผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้า
ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
แต่ว่าตอนนี้มีเหตุวุ่นวายอยู่ที่กระทรวงการคลังอยู่นะฮะ
เพราะว่ามีประชาชนไปที่ประตูสี่ของกระทรวงการคลัง

ซึ่งประตูสี่กระทรวงการคลังเมื่อวานเพิ่งเกิดเหตุการณ์
คุณป้าอัญญาการไปซดยาฆ่าตัวตายอยู่ตรงนั้น

เรียกร้องเรื่องเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
แต่วันนี้มีประชาชนเดินทางไปที่กระทรวงการคลังอีกแล้วนะฮะ
มีเคสตัวอย่างของคุณลุงท่านหนึ่ง

คุณลุงอยู่ในช่วงของการยื่นทบทวนสิทธิ์
และมีเจ้าหน้าที่ผู้พิพักษิตโทรมานัด
ว่าจะเข้ามาตรวจสอบข้อมูลเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน
รอแล้วรอเล่าไม่เห็นมีผู้พิทักษิต
มาตรวจสอบข้อมูลกับลุงเลยทั้งที่นัดแล้ว
แต่ทีนี้พอโทรกลับไปตามหมายเลขที่พอจะติดต่อได้
ปรากฏรับสายเพียงครั้งเดียวแล้วก็ถามกลับว่า
ไม่มีคนยังไม่มีคนไปตรวจสอบอีกเหรอ?

หลังจากนั้นไม่มีใครรับสายลุงอีกเลย

คือเขาก็ไปกดลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
แล้ววันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
กลับได้รับข้อความว่าสละสิทธิ์รับเงิน ห้าพัน บาท
ทั้งที่เขายังไม่ได้ไปกดปุ่มสละสิทธิ์เลยด้วยซ้ำ
ทีนี้ค่ะผู้ชายคนนี้ก็คือคุณทงชัย
ชวรัฐอายุสี่สิบเก้าปีเขาเลยกลัวไงว่า
ในเมื่อผมไม่ได้สละสิทธิ์
แล้วถ้าเกิดผมได้ ห้าพัน บาทเดือนแรกมาแล้ว
แล้วอีกสองเดือนที่เหลือล่ะผมจะได้ไหม
หรือผมต้องหาเงิน ห้าพัน บาทมาคืนรัฐบาลไหม
ทีนี้นี่แหละก็เลยอยากให้กระทรวงการคลังมาช่วย
ว่าจะทำยังไงให้ได้รับสิทธิ์ ห้าพัน บาทกลับมาเหมือนเดิม
เป็นเรื่องเป็นราวอีกแล้วที่กระทรวงการคลัง

ที่เข้าธรรมเนียบเพื่อประชุมคอรมอลผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนส
ก็ปรากฏว่าผู้สิทธิ์ข่าวก็ถามนายก
เกี่ยวกับเรื่องของการปรับคอรมอ
สงสัยว่านายกไม่ได้ยินหรือว่าท่านไม่อยากฟัง
ท่านก็เลยเดินไปเลยไม่ได้ตอบนะครับ

ร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ยก็ เข้าพบนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ด้วยนะฮะ ค่ะ อืม